นามสกุลดังด้วยนามสกุลชิณวัตร

แต่ส่งอุ้งอิ๊งลูกสาวคนเล็ก
มารอชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนี่

ภาษาทางการทูตไม่ไม่ปฏิเสธ
เหตุการณ์นี้จริงเป็นการประชุมพักเพื่อไทยเมื่อวานนี้
จัดที่ศูนย์การประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติที่ขอนแก่น
ท่านสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพัก

พอหัวหน้าประกาศลาออกกรรมการบริหารก็ต้องโละใหม่หมดเลยฮะ
จากนั้นก็มีการเลือกหัวหน้าคนใหม่
เลือกหัวหน้าคนใหม่ลงคะแนนเอกฉันท์ท่านนี้
คุณหมอชนละนานศรีแก้วเป็นหัวหน้าพัก
มีคุณหมอชนนาศรีแก้วก็จะมีรองหัวหน้าพัก

มากมายไก่กองตำแหน่งแห่งหน
มากมายของพรรคเพื่อไทยแต่ไฮไลท์

จดจ้องที่คุณอุ้งอิ๊ง
อุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์

นี่คือบิ๊กฮะ big surprise จริง
เพราะว่าคุณอุ้งอิ๊งคือบุตรสาวของอดีตนายกทักษิณชินวัตร
คุณอุ้งอิ๊งมารับตำแหน่งทางการเมืองหรือทางพรรคเนี่ยอย่างเป็นทางการครั้งแรก

แต่มารอบนี้คุณอุ้งอิ๊งรับตำแหน่งประธานที่ปรึกษาพัก
ด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม
คนเลยถามว่านี่คือการวางหมากรอเล่นการเมืองอย่างเป็นทางการ

อยากมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้งหนึ่ง

ไม่ตอบแปลว่า yes ฟังเสียงคุณอุ๊งอิ๊ง ในฐานะลูกของพ่อ ที่ ในฐานะ
ของคุณพ่อที่ไม่เคยลืมบุญคุณแผ่นดินไทย ไม่เคยลืมพี่น้องคนไทย ที่ไม่เคยลืมท่าน และท่านก็

ได้กลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้ง กลับมากราบผู้มีพระคุณ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ยังค่ะ ยังค่ะคิดว่า

อันนี้ก็ต้องทีมเวิร์คเป็นหลัก
เดี๋ยวตอนนั้นให้พี่มาสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง
ตอนนั้นให้พี่มาสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง เห็นไหม ไม่เอาชัดเจน อันนี้ไม่ตอบไง นะ ไม่แต่ถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องของคุณสม
เป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี่นี่เข้าล็อกเลยนะอายุสามสิบห้าปีบริบูรณ์ สามสิบห้า เกิดสองเก้า ฮะได้อยู่นะ เฮ้ยอายุสามสิบห้าเหรอ คือ เราดูการเมืองแล้วก็จะมีลูกๆของอดีตนายกทักษิณตั้งแต่เขาเด็กๆกันนะฮะ เพราะตอนนี้ โตแล้ว เห็นไหม ค่ะ เมื่อกี้มี ชั้นเชิงในการตอบแล้วนะ ถึงวันนั้นค่อยมาถามอีกทีค่ะ นี่ไงนี่ไง อ่า เห็น ไหมล่ะ นี่ฮะ ฐานะลูกของอดีตนายกก็เป็นแบบนี้แหละและระหว่างที่คุณอุ๊งอิ๊งมีการไลฟ์เนี่ย

แล้วก็ถ่ายภาพมาด้วยฮะก็คือพี่ชายกับคุณพ่อ
ใช้คำว่าอมยิ้มได้ไหม แก้มปริ

ทั้งคุณโอ๊คพานทองแท้ทั้งอดีตนายกทักษิณชิน
ดูลูกสาวคนเล็กอุ้งอิ๊ง

ไปตามกันคุณทักษิณคงคิดว่าเหมือนกู

มีหัวหน้ามีตำแหน่งต่างครบถ้วน
แล้วมีประธานที่เป็นไฮไลท์ประธานที่ปรึกษาพรรคที่เป็น

พลังประชารัฐพลังประชารัฐเป็นแบบไหน

ก่อนหน้านั้นรัฐมนตรีที่เป็นกรรมการบริหารพรรค

ล่ารายชื่อหวังว่าจะมีการล้มกระดาน

พักแตกเป็นเสี่ยงแน่เพราะมีการขับเคลื่อน
ขยื่นเคลื่อนไหวกันแบบนี้แต่สุดท้าย
ไปให้สุดและหยุดที่คนนี้คนเดียว ลุง
ลุงป้อมท่านรองนายกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้า
พรรคพลังประชารัฐคือจะทะเลาะกันอะไรต่างๆมากมายก่ายกองยังไง
คนนี้เคาะตู้มเดียวทุบโต๊ะ
เฮ้ยถ้าอยากจะทะเลาะกันกูลาออกนะ
เดี๋ยวอันนี้ ขู่ใคร ขู่ในพัก
หรือว่าขู่ไปถึงธรรมเนียบรัฐบาล
มันเหมือนมันสะท้อนไปถึงนู่นเลย
ข่าวเนี่ยประโยคนี้พูดถึง
พูดต่อหน้าคุณธรรมนัฐและรัฐมนตรีดีอีเอส
ที่เขาเรียกมาคุยกันต่อหน้านะ เป่ากระหม่อมด้วยคำนี้
เป่ากระหม่อมด้วยคำนี้คาถานี้ฉมังเหลือหลายจริง
ความขัดแย้งต่างนานาพากันเงียบกริ๊บไปหมดเลย
แต่หลังจากนั้นจบนะฮะจบก็คือคนนี้ยังเหนียว
ท่านร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเลขาธิการพัก

ยังเป็นผู้กรธรรมนัฐยอดรักอยู่เหมือนเดิม ค่ะ เฮ้ย
อะไรฮะของเขาดีจริงว่ะ เห็นไหมของเขาดีจริงถ้าเรามองแบบการเมืองนะ
คุณจะไปแหวกอกดูพระองค์ไหน คุ้มครองหมดแต่ว่าผมคิด ว่าลุงป้อมน่าจะคุ้มสุดแล้ว โอ้โ ห
ครองสุดแล้วหลังจากการสยบศึกทั้งหมดแล้วก็มีการแถลงความสามัครสมัครสามัคคีกันเกิดขึ้น
ครับ แต่การแถลงรอบนี้ช่วยแงะหน่อยท่านธรรมนัสอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวแล้ว สามัคคีกันฝั่งเดียวอะ อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่มาแถลงด้วยฮะ ไหนอะ อืม
คนที่แถลงก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นกับรัฐมนตรี ชัยวุฒิธนาคมา
อีกฝั่งเดียวแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาก็สามัคคีแต่ว่าไม่อยากสามัคคีกันที่หน้าจอทีวีแบบนี้ด้วย

เมื่อวานนี้ไปถามลุงป้อมเดือดขึ้นมาทันทีทันใด
มีบรรยากาศไหมล่ะเชิญฮะ วันนี้แน่นแฟ้นดีนะคะท่านขาการประชุม เมื่อวานเห็นมีบอกว่าจะลาออกถ้าเกิดทะเลาะกันที่ไหนวะไม่มีใช่ไหมคะท่าน ไม่มี ไม่มีใช่ไหม เรียบร้อยดีนะคะ ไม่มี
เห็นมีข่าวว่าท่านจะลาออกที่ไหนวะ

มันต้องแบบระบบระบบทหารแบบนี้แหละเข้มข้นแบบนี้

ส่วนลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยถูกถาม
ถูกถามความเคลื่อนไหวที่สยบจบเรียบร้อย

ยังคงเป็นเลขาธิการพักพลังประชารัฐอยู่

เดินขึ้นตึกไทยไปในทันที

จะขับเคลื่อนขยับขยื่นเคลื่อนไหวอะไร

และยังเป็นคนน่ารักของลุงป้อมอยู่ดี
นี่แหละเขาถึงบอกว่าทหารเนี่ยแน่นอน
เขาเรียกว่าอะไรนะเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอน

จริงมันนี่ก็คือการเมืองด้วยนะ